ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หัวหินนะฮะประจวบคิริขัน
คุณครูก็เชิญผู้ปกครองมาก็ตามขั้นตอนนะฮะ
กลายเป็นว่าผู้ปกครองเนี่ยแม่กับแม่
มามีเรื่องกันต่ออีกถึงขั้นท้าตบกันเลยนะฮะชุลมุนวุ่นวายกันเลยนะครับ

น้ำ

ด้วย

ทำไม

พอพอพอ

ดูสิฮะ คือจากลูกกับลูก
ในโรงเรียนนะ กลายเป็นผู้ปกครอง

เด็กทั้งสองฝ่ายเนี่ยให้มาเจ
จากันที่โรงเรียน แม่ของเด็ก
ทั้งสองฝ่ายเคลียร์กันไม่ได้ ครู ค่ะ

ถึงโรงพักเลยฮะจอดรถเนี่ย
ท้าตบกันเลยก็ตบกันเลยที
โอ้โห กลายเป็นแม่กับแม่แล้วก็
ไปแม่กับอีกลูกนึงลูกอีกฝั่งนึงดูสิ

นะ นี่ฮะเด็กผู้หญิง
นะครับทุกผู้ชมครับ ทีแรกก็

บวกแม่เข้ามาเพิ่มด้วยนะครับตรง

เด็กผู้หญิงทั้งสองฝ่ายมีปัญหาทะเลาะกันในโรงเรียน
ครูก็เรียกผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายมาเจรจากัน

เด็กก็ไม่จบผู้ปกครองก็ไม่จบ
ครูก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นก็ไปที่โรงพักเลยก็แล้วกันสพหัวหิน
ยังไปไม่ถึงโรงพักเลยฮะจอดกลางถนนท้าตบกันทีนี้ก็นัวเลยฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับ ฝั่งหนึ่งนะฮะคู่กรณีเนี่ยฮะ
หนึ่งในฝั่งนั้นนะครับ บอกว่าระหว่างที่ไปเคลียร์กันที่โรงพัก
ตามที่ครูบอก มาถึงจุดเกิดเหตุ อีกฝั่งนึงเนี่ย เขาจอดรถแล้วหันมาบอกว่า
เอางี้ก่อนถึงโรงพักอะ นอกรอบก่อนไหม ลงมาเคลียร์กันก่อนไหม
จากนั้นก็ลงไปฮะลงไปก็เป็นไปตามคลิปเลยนะครับ
โดยฝั่งที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ยบอกว่าฝั่งเธอเนี่ยถูกต่อยด้วย
ถูกเอาสากเนี่ยมาทุบมาตีด้วยจนเจ็บไปหมดเลย
ลูกสาวก็เจ็บเพื่อนของลูกสาวที่ถ่ายคลิปอยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
สามารถเป็นพยานได้ตรงนั้นไม่มีใครห้ามใครด้วย
แต่ละคนก็ต่างลมต่างรุมอะไรกันแบบวุ่นวายไปหมด
สุดท้ายตำรวจก็มาระงับเหตุนะครับ
อีกฝั่งหนึ่งยังตะโกนแถมมาอีกบอก

เดี๋ยวขอเหมาจ่ายก็แล้วกัน

มีมุมแม่กับมุมลูก

โอ้โหไม่อยากจะเห็นภาพอย่างนี้ไม่ว่าจะมุมไหนค่ะ
นี่แล้วผู้คนแถวนั้นก็เอออะไรกันในชุลมุนวุ่นวาย
ทีแรกขับรถผ่านมานึกว่าตลาดนัดคนเดิน
มาดูใกล้เอ้าเขามานัดตบกันไม่ใช่ตลาดนัดคนเดิน

อ่านี่ดูอีกมุมหนึ่งมันมีทุกมุม
อะไรกันคะเนี่ย ดูสิ นี่ถ้ารถไฟมาก็จะหยุดกันไหมเนี่ย โอ้โหดูฮะเห็นไหมฮะทั้งเด็กกับผู้ใหญ่นะครับ โอ้โห
สุดท้ายเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับมีนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่เป็นคนถ่ายคลิปเนี่ย
บอกว่าสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงของเธอเนี่ย
ตอนที่เธอถูกรุมทำร้ายด้วยนะถ่ายคลิปไปถูกทำร้ายด้วย
สร้อยหายอีกเอ้าเพิ่มเหตุไปอีก
คือกลุ่มผู้ปกครองฝั่งหนึ่งก็บอกว่าถูกสากทุบหัวจนบาดเจ็บ
ซึ่งฝั่งนี้เขาบอกว่าเขาจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะว่าเขาเจ็บแล้วก็ทรัพย์สินเสียหายศูนย์หายด้วยนะครับ
ตำรวจก็เลยบอกว่าเอางี้ก็แล้วกัน มันก็ทั้งสองฝั่งอะ
จากที่ว่าจะไปเคลียร์กันเรื่องลูกทะเลาะกัน
เลยกลายเป็นว่าแม่กับแม่ก็ทะเลาะกัน
แล้วก็ทำร้ายร่างกายกันก็บาดเจ็บกันทั้งคู่เลย
ผู้ใหญ่ก็ควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กเด็กเนาะ นี่ไงเห็นไหมเนี่ย